ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณช้างร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต

รับแล้ว สองหมื่นบาท
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณกุ้งนะครับ

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สาม

ว่าเพลงที่สามนี้มันจะเป็นยังไง
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้ว มาเลยครับ

ก็สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ

ก็ต้องตัดสินใจให้ดีเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สาม
ถ้าไม่มั่นใจอะไรยังไงบอกแล้วเรามีตัวช่วยอยู่
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม
คุณช้างครับจะสู้หรือจะหยุด

ตอนนี้ตกลงที่จะสู้ต่อในเพลงที่๓
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ

ให้ได้อันนั้นกันแล้วกันนะครับเลือกให้ดี

เอาล่ะเขาบอกแล้วว่าอยากได้มากที่สุดก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลย
มาดูสิครับว่าเขาจะเลือกได้แผ่นนั้นไหมนะครับ
ตัวช่วยของคุณช้างในเพลงที่สามนะครับ

ตัวช่วยของคุณชายก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ

เดี๋ยวตอนแรกคุณช้างบอกว่าอยากได้ข้ามไปเลย

เปิดมาแล้วมันได้เป็นร้องผิดได้หนึ่งคำ

เราบอกแล้วนะครับว่าสามารถเลือกได้ทั้งหมดตลอดการแข่งขันนะครับ

ถ้าเปิดมาแล้วมันยังคิดว่ายังช่วยไม่ได้

เพราะว่าตัวช่วยของเราสามารถเอามารวมกันได้

จะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ร้องเลยและร้องผิดได้แค่คำเดียว

ใช้ครับ

ถ้าไม่ผ่านเพลงนี้ก็ไม่มีเพลงที่เก้าที่ฝันหวานไว้ว่าจะได้ห้าแสน

ถึงมันจะต้องใช้จนหมดก็ต้องยอมใช้เพื่อจะให้มันผ่าน

เอาล่ะตอนนี้แผ่นที่สี่เลือกไปแล้ว

แผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

ข้ามไปแล้ว
ข้ามเพลงที่สามนี้ไปเลยโดยไม่ต้องร้องเพลงที่สาม
ตอนนี้ได้ทุนไปสู้ชีวิตแล้วนะคะคุณช้าง

มาถึงเพลงที่สี่ครับเห็นไหมแป๊บ
มาถึงเพลงที่สี่แล้วเราต้องการเก้าเพลง
ตอนนี้เพลงที่สี่แล้วเพลงที่สี่นี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
เปิดมาแล้วคุณช้างฟังแล้วนิ่ง

สถานการณ์ของคุณช้างนะครับตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นบาท
ถ้าหยุดเลยไม่ไหวแล้วรับสี่หมื่น
ถ้าสู้ต่อมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
ถ้าทำได้หกหมื่นบาท
ถ้าร้องผิดสี่หมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่งเหลือสองหมื่น
ตัดสินใจให้ดีประมวล
ถ้าประมวลผลให้ดีแล้วตอบผมมาครับคุณช้าง
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณช้างจะสู้หรือจะหยุด
ตอบว่า สู้ครับ

หรือร้องผิดรับสองหมื่นตอนนี้มีแค่สองช้อยนี้
แต่มีอีกอย่างให้เลือกตัวช่วย

ใช้

ใช้ค่ะ

ความเสี่ยงมีตัดสินใจถูกแล้วค่ะคุณช้าง
น่าจะเป็นอันนี้ที่อยากได้ที่สุดนะร้องเพลงเก่งของตัวเอง
เลือกไปแล้วนะครับแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สี่
ตอนนี้เหลือแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่ห้าแผ่นที่หกนะครับ

แผ่นที่สาม เอา
เอาละ
อันนี้มาจากไหนครับคิดเองหรือว่า
คิดเองครับเพราะ เมื่อเช้าจุดทูปบอกเจ้าที่สามดอกครับ คิดเองนะ

ที่สามมาดูกันนะครับตัวช่วยในเพลงที่สี่

ตัวช่วยของคุณช้างนะครับแผ่นที่สามก็คือ
ร้องเพลงเก่งครับ
แสดงว่าเจ้าที่วังหอยนี่แรงจริง
เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะกองเชียร์นี่ตามกลับไปวางหอยเต็มเลยอะ
ต้นไม้มีกี่ต้นขอนไม้มีกี่อันเดี๋ยวแป้งขาวโพนแน่เลยอะ
ตอนนี้แหละครับโอกาสลอยมาแล้วนะฮะหกหมื่นบาทนะฮะ
โอกาสใกล้เข้ามาเต็มทีเลย
ทีนี้ถามคุณช้างหน่อยว่าเพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการนี้คือเพลงอะไรคะ

ของเจ้าชายลูกทุ่งจะร้องโดยเจ้าชายวังหอยของเรา
คุณช้างจะต้องร้องเพลงเก่งของคุณช้าง

แต่เหมือนเดิมคือห้ามร้องผิดขอให้โชคดี
มาดูกันนะครับคุณช้าง
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมา
ขอโชคดีค่ะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ท่องคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ
ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนต์
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน
ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่ง
ที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น
แม่พอมาร้องเพลงของคุณก๊อตก็มาทำเสียงเหมือนคุณก๊อตอีก
ถ้าทำได้นะครับคุณช้างจะรับหกหมื่นบาท
มาดูกัน สำหรับเพลง ที่สี่นะครับ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณช้างร้อง
คุณช้าง ร้อง

ร้องได้

ร้องได้แบบนี้มีทุนไปสู้ชีวิตแล้วค่ะ

ของคุณฟัดจักรพันธ์อาพรบุรีนั่นเอง

เพลงที่สี่ได้เรียบร้อยรับไปแล้วหกหมื่นบาท
ใช้ตัวช่วยหมดไปแล้วทั้งหมดเลยนะครับสามตัวช่วยด้วยกัน
ซึ่งเป็นตัวช่วยที่บังเกิดผลให้กับเขาอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ขออนุญาตถามความรู้สึกของคุณช้างว่าตอนนี้
เรารู้สึกว่าห้าแสนที่เราหวังไว้ตอนนี้

ก็ยังไกลอยู่ครับยังรู้สึกว่ามันก็อีกหลายเพลง
รู้สึกยังไงบ้างกับความรู้สึกตรงนี้ที่ตัวช่วยหมดแล้ว
ก็รู้สึกว่าเราทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วครับ
การเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุดนะครับ
เพราะว่าแม้เขาจะใช้ตัวช่วยหมดไปแล้วแต่เขายังเดินได้ต่อ

เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่นบาท
มาฟังอินโทรกันก่อนว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอะไร
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
ตอนขึ้นอินโทรมาเป๊กแอบคิดว่าเป็นของคุณพี่ก๊อตจักรพันธ์หรือเปล่า
พอเลยมาหน่อยออกประตูสู่อีสาน ยังไม่จบแน่

ถ้าไม่ใช่คนภาคอีสานจริงเนี่ย
ภาษาคำด้วยมีความเสี่ยงเยอะมากเลยฮะ
คุณช้างครับถ้าคุณช้างหยุด

แล้วพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอเลย
แต่ถ้าสู้ตัวช่วยไม่มีแล้วเพื่อจะรับ๘๐๐๐
ถ้าร้องผิดหกหมื่นเหลือสามหมื่นบาท
ฟังอินโทรไปแล้วคุณช้าง
จะสู้หรือจะหยุด
สู้ชีวิต